อ่านข่าวผีกระสือแล้วก็ ลอย ไป ลอยมา กระสืออีกแล้วเหรอ
จะบอกว่าพาไปดูที่ชัยภูมิเขาเห็นเป็นแสงวิบวิบวิบวิบวิบวิบวิบ
แต่ไม่แน่ใจว่าแสงมันคือแสงกระสือหรือเปล่า

พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม ลองดูหน่อยสิว่า
ถ้าเกิดว่าลอยแบบนี้จะใช่ไหมอะ

คือตอนนี้ในนั้นน่ะน่ากลัวน้อยกว่าเธออีก

เออมันแรงหรือเปล่า มันมากกันเองหรือเปล่า

เหรอแต่ว่ามันลอยนิ่งแบบนี้ด้วยนะ
ซึ่งเอาจริงคือคนเขาเห็นเขาก็บอกว่าเป็นกระสือแหละ
หรือบางคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นผีโพงผีโพงหรือเปล่า

อืม ลอยเหนือพื้น
แล้วนักข่าวของเราเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปดูเลย

ไปดูที่ชัยภูมิอำเภอเทพสถิต
บ้านเลขที่นะเจ็ดสองเจ็ดหมู่หกนะครับบ้านโคกสะอาดตะบนนายางอ๋อนายางกลักครับคุณผู้ชม
เทพสถิตชัยภูมิไปคุยกับนางสาวอุมากรภูเพชรครับ

ไฟประหลาดนักข่าวลอยอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะครับ
ลอยไปตามรั้วไปตามกำแพงเป็นชั่วโมงนะ
จากนั้นดวงไฟประหลาดนะครับก็ลอยสูงขึ้น
สูงขึ้นไปถึงยอดไม้เนี่ยไปตามทุ่งนาด้วย

ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดหน้าบ้านดูอีกทีนึง
โอ้แสงไฟประหลาดนะครับเลยมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียหน่อย
กลัวกลัวจริงภาวะด้วยเชื่อว่าดวงไฟประหลาดนั้นเป็นผีปอบ
หรือผีโพงเพราะเคยเห็นมากับตานะเชื่อสนิทใจเลยมีจริงมีจริง
คุณผู้ชมนี่นี่เธอบอกแบบนี้เคยเห็นอยู่นะมันเป็นไฟสีแดงนะ
จะลอยอยู่ตามทุ่งนานะนี่แหละครับ มาบ่อยไหม
ถ้าฝนตกมาบ่อยเธอบอกแบบนี้แล้วในความเชื่อของเธอ
ดวงไฟสีแดงนะครับพวกนี้น่าจะเกิดจากผีโพง
หรือผีปอบออกมาหากินกบเขียดอะหากบเขียดกินอะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วเพราะว่าพวกนั้นน่ะ
จะตายตามเจ้าของที่เลี้ยงไปหรือไม่ก็เป็นคนที่มีวิชาอาคมเล่นของ
คือถ้ามองอีกมุมก็เชื่อว่าผีโพงนี้มาให้โชคให้ลาบ
นั่นไงนั่นไงให้โชคให้ลาบวันพระใหญ่ไง
แล้วเมื่อกี้บ้านเลขที่ก็พูดไปแล้วด้วยเอาลองฟังเธอหน่อยฮะ
มันลอยอยู่โดนบ่ ก็นานเติบอะจ้ะเกือบเป็นชั่วโมงได้อะจ้ะ จ้ะลอยอยู่ในบ้าน ลอยอยู่บริเวณบ้านนี่แม่นบ่ มันมันมาจักครั้งครับ

ต้องไปถามอาจารย์ออสอาจารย์ออสว่ายังไง
อาจารย์ออสบอกว่าแมลงแมลงบินผ่านหน้ากล้อง
พอมีแมลงมาบินรบกวนหน้ากล้องปั๊บมันจะสะท้อนกลับ
แล้วมันมีความเข้มข้นของแสงที่ไม่เท่ากันด้วย
ก็เลยจะมองเห็นเป็นจุดขาว
เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาตามแรงเคลื่อนที่ของแมลง อืม
หลักวิทยาศาสตร์เลยนะ ใช่อันนี้วิทยาศาสตร์แท้ๆเลยแหละ